คุณผู้ชมคะทีนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไร่อ้อยของคุณพรศักดิ์สองแสง
นักร้องชื่อดังหน่อยคือนักโบราณคดีเขาก็ไป
พอเข้าไปในไร่อ้อยปรากฏว่าไปเจอพวกโครงกระดูก
ไปเจอพวกหม้อหายจานชามที่น่าจะอายุเป็นหลักพันปี
เป็นของเก่าแก่ของโบราณพาไปตรวจสอบพร้อมกันเลยนะคะ
ที่นี่ค่ะนักโบราณคดีสำนักศิลปากรที่แปดขอนแก่น
ก็ได้เข้าไปตรวจสอบจุดที่มีการขุดค้นพบโครงกระดูก
แล้วก็ชิ้นส่วนหม้อหายแล้วอาวุธบริเวณไร่อ้อย
ของนายบุญเสาประจันตเซนหรือว่าคุณอาพรศักดิ์ส่องแสงนะคะ
นักร้องชื่อดังอยู่ที่บ้านโคกรุงที่ตำบลบ้านขาม
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะแล้วตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะ
ก็ปรากฏว่าเศษชิ้นส่วนภาชนะดินเผาเนี่ย
มันมีลักษณะเหมือนกับที่พบในแหล่งโบราณคดีกุฎกวางสร้อย
ที่อำเภอโนนสังอะค่ะแล้วตรวจสอบดูเนี่ยคือมันเหมือนกัน
และเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์อายุประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปีนะคะ
แต่ว่าการขุดค้นไม่ได้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามหลักการขุดค้น
ก็เลยทำให้ซากพวกนี้ หม้อหายจานชามเนี่ยมันก็แตก เสียหาย
ทีนี้ก็เลยต้องเอาพวกซากโบราณคดีต่างมารวมกัน
แล้วการตรวจสอบครั้งนี้ก็เลยต้องใช้ขั้นตอนมากยิ่งขึ้น
หลังจากที่ตรวจสอบในจุดนี้แล้วเนี่ยนะคะก็เดินทางไปดู วัตถุโบราณที่ขุดค้นได้เนี่ย
ก็เอามาเก็บรักษาเอาไว้ที่วัดพัชรกิติยาพาราม
โดยได้มีการบันทึกข้อมูลโบราณวัตถุที่ขุดค้นพบ
แล้วก็จะรวบรวมข้อมูลเอาไปเสนอกับหน่วยงานดำเนินการขุดค้นต่อไป
ส่วนสำหรับโครงกระดูกเนี่ยนะคะทางวัดเนี่ยก็มีการจัดพิธีเผาอุทิศส่วนกุศลไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วผู้สื่อข่าวก็มีโอกาสได้พูดคุยกับฤษีป้อม อังโกยนาคะปุริปันโน
ที่ฤษีมาทำพิธีขุดค้น
ฤาษีท่านก็บอกว่าได้ทำพิธีปิดป่า ในจุดที่มีวิญญาณอยากไปผุดไปเกิดร้อยกว่าชีวิตไปแล้ว แล้วก็ได้รับการปลดปล่อยไปแล้วเหล่าดวงวิญญาณเหล่า
ฤษีป้อมยังบอกด้วยบอกว่าเนี่ยอัลบั้มชุดใหม่ของพรศักดิ์ส่องแสงเนี่ยจะได้รับผลบุญจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น
แล้วก็พูดทิ้งท้ายกับคุณพรศักดิ์นะ
บอกว่าโชคดีกับรถบัตรโดยสารหมายเลข ยี่สิบ
ที่เอาไปแลกกับที่ดินผืนนี้มา

แล้วก็บอกว่าซึ่งมีอะไรโชคดีสอดคล้องกับเลขนี้อยู่เหมือนกัน

สองสี่เลขของรถบัส

ก็เอาไปตีเป็นเลขเด็ดกันทั้งนั้นเลยนะคะ

ครบแล้ว ศูนย์ถึงเก้า ครบแล้ว คุณผู้ชมแล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณในการ ในการรับชมแล้วกันนะฮะ ค่ะ